ตอนนี้คุณแก้วสรรอติโพธินะครับ
ท่านเป็นประธานมูลนิธิคุ้มครองเด็กบ้านครูยุ่น
อยู่กับผมนะฮะเราจะคุยกันทางโทรศัพท์นะครับ

ข้ออาจารย์ฮะคือตกลงแล้วเนี่ย
ในในเรื่องราวต่างที่เกิด
ขึ้นในมูลนิธิของครูยุ่นเนี่ยยังยืนยันเหมือนเดิมใช่ไหม
ไหมครับว่ามันก็เป็นไปตามปกติของการดูแลเด็กนั่นแหละ ก็เป็นไปตามที่ให้ให้
คำไว้อะฮะที่ยุ่นให้ปากคำก็เป็นไปตามนั้นว่ามันเป็นการทำโทษไม่ใช่การทำร้าย นะฮะไอ้ส่วนการที่ว่าเป็นการใช้แรงงานเด็ก อันนั้นก็เป็นเรื่อง เด็กตามไปจะไปขอทำงานไปดีก็อยู่บ้าน
นั้นมันไม่ได้ไปตั้งโรงงานค้ามนุษย์ใช้แรงงาน บ้านช่องก็มีไปโรงเรียนเช้ากับเย็นเสาร์อาทิตย์ว่างอยากไป ไปช่วยงานอยากไป ครับ
อาจารย์เข้ามา เป็นไปตามที่ที่ให้ปากคำไว้อะฮะ ครับอาจารย์ได้เข้ามาเป็นประธานหรือว่ามาช่วยดูแลทางมูลนิธินี่นานหรือยังฮะอาจารย์
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ด เห็นเขาบอกว่าไม่ให้เด็กใช้โทรศัพท์มือถือเลยเหรอติดต่อญาติพี่น้องอะไรไม่ได้เลย
เรื่องมือถือนี่ก็ เท่าที่ทราบเนี่ยก็ปัญหาก็คือว่า ตื่นมาแปดโมงเช้าก็ก็ยังไม่ไปโรงเรียนไม่ยอมนอน นะ
อย่างนี้ก็ก็ต้องก็ต้องบอกว่าอย่าอย่าให้ให้เลิกเล่น นะถ้าถ้าอยากเล่นก็จะไปเล่นโรงเรียนก็เล่นอะไรก็ว่าไป นะฮะก็อย่าให้เห็น

แค่นั้นเองก็เป็นเรื่องของวินัยไม่ยอมไม่ยอมนอนหลับ
อะไรกันก็มันก็ต้องห้าม แต่ พวกทุกบ้านนะก็มีปัญหานั้นลูกติดมือถือ
แต่ว่าเด็กในบ้านครูยุ่นเนี่ยมีมือถือได้ใช่ไหมฮะมีโทรศัพท์มือถือได้ มีได้ไหม ไม่ได้ไปค้นไม่ได้อะไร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
คลิปอะไรจนกระทั่งเนี่ยล่าสุดเขาไปถ่ายคลิปแล้วเป็นข่าว
ขึ้นมาอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้เป็นเรื่องวินัยไอ้ส่วนถ่ายคลิปมันแกไปเอามาจากไหนยังไงก็ว่าไปเถอะ

ถามว่าทำไมต้องไป
ตีอย่างนั้น คำตอบก็คือเขาเคยตักเตือนไว้แล้ว
ต่อให้ว่ายน้ำเป็นผู้ใหญ่ก็ลอยไปเหมือนกัน ก็ห้ามเด็ดขาด แล้วก็ใครมาอยู่แล้วก็จับฝึกทำสระน้ำให้
แล้วก็จับฝึกหัดว่ายน้ำให้เป็นเผื่อตกเข้าไปแต่เล่นเราก็ไม่ให้เล่น
ครูพี่เลี้ยงมาบอกให้ขึ้นก็ไม่ยอมขึ้น แล้วที่สำคัญก็คือเอา เอาน้องที่
ว่ายน้ำไม่เป็น เขาใส่เรือพาไปก็มี ครับ
ให้โดดก็มี ว่ายน้ำไม่เป็นเด็กตัวขนาดนี้
เขาก็เป็นเหมือนพ่อเขาต้องดูแลลูก
ไม่ตีอ่าคือแสดงว่าในคลิปที่ปรากฏเนี่ย
เป็นกรณีเรื่องของการรุ่นพี่พาเด็กรุ่นน้องไป
ไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำอย่างเดียวเลย เออไอ้ข่าวที่ว่าไปไปเล่น
ครูยุ่นหวงสระ แล้วเด็กไปเล่นในสระก็เลยเลยตี
แล้วเด็กเขาก็ไปให้ปากคำกับทางอายการทางอะไรหมดแล้ว
ก็เป็นเป็นเรื่องไปเล่น เป็นเรื่องไปเล่นในแม่น้ำไม่ใช่ในสระ
ก็พูดมากไปมันก็แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ครับ
ไม่ใช่ไปเอาฟังเด็กอะไรมาก็มาพูดพูดตลอด ก็ กระบวนการทำก็ทำงานแล้วก็ฟังฟังกันบ้าง
เท่านั้นป่ะ อย่าไปแทรกอะไรมากนะ อาจารย์แต่ว่า
แต่ว่าทีมที่เขาไปตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกเขาไปคุยกับเด็กหลายคน
เข้าไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นมันมีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
มันไม่ใช่แค่ในคลิปอะอาจารย์ตกลงแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมันเป็น
คือว่ากันมาให้เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะแล้วก็อย่าไปฟังเด็กถ้า
ถ้าใครสงสัยยังไงเนี่ย เอ็น จี โอ ก่อนๆเนี่ยเขามีปัญหาเขาเขาเข้ามาถามเขาอย่างนั้นใช่ไหม
ก็คุยกันสักถามกันได้ ตอนนี้จะเลยนะ นะมันมัน
ใช่ไอ้วิธีฟังเด็กมาแล้วเชื่อทุกอย่างเนี่ย แล้วก็เข้ามาลุยกัน
อาจารย์แล้วถ้าไม่ถ้าไม่ให้ฟังเด็กแล้วอาจารย์ให้ให้ฟังใครอะฮะอาจารย์ ก็ฟังสองฝ่ายประเด็นอยู่อย่างนั้น
ฝ่ายก็คือต้องฟังต้องฟังครูยุ่นด้วยต้องฟังอาจารย์
แก้วสรรด้วยแล้วก็เด็กคือสองฝั่งอย่างนี้ใช่ไหม ก็ต้อง
ฟังนี่ครับคุณเขาอ้างว่าคนนี้ทำคุณก็ต้องฟังครูพี่เลี้ยง จะสอบ
ปากคำอย่างนั้นก็สอบคนอื่นก็ว่าไป ไม่ใช่ฟังมาหมดแล้วก็ แล้วก็เข้ามาแทรกหมด แล้วถ้า
มันไม่จริงแล้ว ศาลสั่งไม่ผิด แต่ คุณอาทิตย์เจ๊งไปแล้ว ใครจะรับผิดชอบอะทำไมคุณไม่ไม่ไม่ทวนความให้ชัดๆทั้งจำ
ทั้งพมทั้ง เอ็น จี โอ ก็ถามได้ อยากเข้ามาเราก็เปิดให้เข้าคุยกับเด็กก็คุย แต่เด็กพูดอะไรยังไงเออ ก็ถามได้ว่าจริงไม่จริง แต่นี่ไม่มันไม่ผ่านอันนี้อะ อยู่ดีก็แทรกเข้ามาจน จนเจ๊งไปเลยมันจะไปยังไงล่ะ
อาจารย์แก้วคืออาจารย์แก้วสรรกำลังมองว่าตาม
ตามกระบวนการขั้นตอนเนี่ย ควรจะมาสอบถามทาง
ผู้ที่ดูแลมูลนิธิก่อนด้วยไม่ไม่ใช่ว่ามาถึง
ไม่ถึงไม่ใช่มาถึงก็แบบโอ้พอเมามาเลย

ครูยุ่น หลบไปก่อน เราจะให้คนมาดูแลแล้วเสร็จแล้ว ให้เด็กเรียนหนังสือจนจนจบก่อน นี่กำลังจะสอบเนี่ย
กำลังจะสอบแล้วคุณทำลายชีวิตอนาคตกันเนี่ย ถ้ามันไม่จริงเนี่ยใครจะรับผิดชอบ เพราะถ้ามันจริงต้องทำกันอย่างนี้เหรอก็เอาครูยุ่นออกไปแล้วก็ดูแล ครูยุ่นคุยอะไร ครูยุ่นเขาบอกกับอาจารย์ว่ายังไงบ้างครับเนี่ยหลังจากที่เกิดเรื่องนี้
ก็งานมันหนักอยู่แล้วนะหนักมากมาก
เด็กสมัยนี้ก็ดูแลยาก แล้วเสร็จแล้วมาแทรกกันอย่างนี้เนี่ย
ครับ เด็กบางคนเขาบอก บางทีเนี่ยครูยุ่นโมโหแล้วไปต่อยเขาปากแตกเลย
อันนี้ผมไม่เคย

บอกผมก่อนก็ได้อย่าทำอย่างนี้

เด็กตอนนี้ผมเป็นห่วงเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เรียนเลยเนี่ย

พ่อแม่มามาตามที่ศูนย์เราก็ตอบไม่ได้ว่าอยู่ไหน
ตอนนี้มีเด็กเหลืออยู่ที่มูลนิธิกี่คนครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้เท่าที่เช็คดูเหลืออยู่
เขาเขามาเอาไปสามระลอกเหลืออยู่สิบกว่าคนมั้ง
อีกหกคนวันนี้เขาบอกขอปากคำเราก็ไปเราก็จัดการไปส่งให้ทุกอย่าง
ถ้าทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกไม่ต้องมาลงไม้ลงมือไม่ต้องมาให้ข่าวกันก็
มันก็แก้ปัญหาได้ถ้ายุ่นมันผิดจริงก็เอาไปข้างนอกก่อนแล้วดูแลเด็กก่อนแล้วค่อยทำ

อาจารย์ยืนยันได้ไหมว่าตลอดเวลาที่ที่เป็นประธานมูลนิธิมาเนี่ย
มันไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรงที่มันรุนแรงเกินไปเข้าข่ายทำร้ายเด็ก

ผมผมไม่เคยเห็นเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้ามีผมก็จัดการ มันก็มีการ
ลงโทษ การลงโทษกับการทำร้ายก็ไม่เหมือนกัน ถ้าตีกับทำร้ายเนี่ยเงื้อเข้าไปสุดแรงยกสูงอันนั้นทำร้าย คุณดูไม่เป็นนะเนี่ยตีอย่างนั้นตีแบบนี้ตีแนวราบแบบนั้นมันเจ็บหรือเปล่า ไม่ ดีดิ เออดูคนภาคภูมิดูในคลิปมันรู้ เรื่องบ้างแหมายถึงตีในคลิปอะเห รอ ครับ ครับแต่ล้วตี
ไม่ตีตีก็ตีเพื่อจะกำหลาบทั้งหมดว่าอย่าเล่น
เพราะมันถึงตาย อืม คือแน่นอนโทษ
มีการทำร้าย ครับ มีการชี้แจงมีการอธิบาย
อาจารย์ครับเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเอาละทาง

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมูลนิธิบ้านครูยุ่น คือผมว่ามัน คือสังคมเราผิดเด็กที่ถูกรังแกมาเยอะ มันมันแม่เนี่ย ลูกท้องหนึ่ง ก็เอามาฝากเอ้าไปท้องมาอีกท้องหนึ่งก็เอามาฝากสี่คน
เอามาฝากหมด จนเราบอกต้องบอกพอเหอะ จะทำ
แบบเนี้ย มันสังคมมันเด็กมันถูกรังแกถูกทอดทิ้งเนี่ยมันเยอะแยะ
การดูแลเนี่ยก็อย่างครูยุ่นเนี่ย
แต่พวกผมที่เข้าไปช่วยเขาเนี่ยเขาคิดว่าเออมันเป็นเรื่องยาก
ถ้าทำได้จริงมันจะช่วยได้
พอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงฮะเนี่ย
แทรกกันแบบนี้ทำงานไม่ได้หรอกเด็กพูดอะไรก็เชื่อหมดมันก็ชิบหายกันแล้วล่ะ
แล้วไม่รู้จะโดนอีกเมื่อไหร่
ถ้าทำงานอย่างนี้ไม่ไหวครับไม่มีใครทำได้หรอก

หมายถึงจะเลิกเลยเหรอฮะจะไม่ทำแล้วเหรอฮะหรือยังไง
มันเข็ดอะ แล้วก็ต้องคุยที่ไหวไม่ไหวจะมีใครมาแทนไหมหรือยุ่น
หรือจะรับเฉพาะเด็กเล็กไม่ได้ไม่มีปัญหาไงก็ว่ามา ครับ
คือคนที่เขาเคยศรัทธาเคยช่วยเหลือเนี่ย

แล้วจะนัด จะจะ นัดคุยกันเมื่อไหร่ฮะอาจารย์ทางมูลที่จะประชุมกันเมื่อไหร่ทุกวัน นี้ก็เงิน ตุนก็เงิน
โอเคกำลังนัดกันอยู่เถอะไม่เป็นไร หรอกเอาเฉพาะ ครับอะ

ครับ ก็ว่ากันไปทางคดีส่วนที่ให้ข่าวกันไปทางอากาศผมไม่ค่อยอยากไปแก้อะไร ฟังหูไว้ หู อ่า เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาค
ภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง